แต่ว่าพาไปดูของกินที่แบบว่าอร่อยดีกว่าที่จังหวัดพิศนุโลก
บอกเลยนะเรื่องนี้ที่จะให้ดูเนี่ยเพื่อนผมด้วย
เฮ้ยจริงผมรู้จักคนคนนี้ด้วย
เดี๋ยวจะให้ดูกับเมนูเมนูนี้ครับ
นี่ โอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้ดังมาก
ค่อยเปิดออกดูแล้วจะรู้ว่ามันคือ
คือหางหมูอบโอ่ง
เฮ้ย กรอบเกลียวเคี้ยวดังกรุบกรับ เขาว่ากันอย่างนั้น เฮ้ย
นี่โอ้โหเขาบอกว่าเป็นเมนูใหม่ไฟแรง

แล้วนี่นะพออบด้วยไฟปานกลางแล้วก็เปิดฝาโอ่งทิ้งไว้
เขาบอกว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรไม่ให้อากาศมันเข้าไป
ทำให้รสชาติมันเสียแต่ถ้าว่าเปิดเอาไว้เนี่ย
เพื่อควบคุมไฟไม่ให้มันเบาหรือว่าแรงเกินไป
แล้วต้องคอยควบคุมกลับด้านหางหมูให้มันสุกแบบเสมอกัน

ผู้คิดค้นก็คือนายจักรพงศ์สุวรรณแก้วหรือว่าลุงเอ
เป็นเกษตรกรที่แบ่งเวลาว่างจากการปลูกผักคณะมาขายเนี่ย
มาทำอาชีพเสริมในโครงการขายหางหมูอบโอ่งหนัง
ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามนี่นี่คนนี้เสื้อขาวเนี่ยอันเนี้ยบอกเลยว่าเพื่อนผม อันนี้เรื่องจริงนะ
ไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้ตลกเลยนะเรียนมหาลัยมาด้วยกันไอ้ตะหมอเนี่ย
เตะบอลโคตรเก่งเลย จริง เขาไปได้ดีมากเนาะ เอาเตะบอลเก่งแล้วมาขายหางหมูอยู่เนี่ย
อ้าวก็นี่ไง ขายหางหมูแล้วมันรายได้ดี
ก็เป็นอาชีพสุจริตไงที่ทำได้
แล้วสิ่งที่เขาบอกว่าทีเด็ดจริงคืออะไรรู้ไหม

น้ำจิ้มรสเด็ดวันนี้เป็นไรเนี่ย

เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในพิศนุโลกด้วย
ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายหมดเกลี้ยงแทบทุกวัน

แล้วก่อนจะขายนี่เขาก็ทำการขูดไอ้ตรงที่แบบมันไม่ไหม้เกลียมออก
ตรงนั้นเนี่ยอย่าไปกินแต่ก็เหลือแต่ส่วนที่ดีเอาไว้เดี๋ยวเอาไปขายนะครับ
ลุงเอหรือว่าเพี้ยนเออย่าเรียกลุงเลยเพราะว่าเป็นเพื่อน
ถ้าเรียกลุงก็รู้อายุคุณ เรียกว่าเพี้ยนเอดีกว่า
บอกสูตรลับนะครับที่ไม่รับในขั้นตอนการทำหางหมูอบโอ่ง
ก็คือการให้โกนขนหมูออกก่อนนี่นี่ต้องโกนขนให้มันเกลี้ยงเกลานะ
ให้มันขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเนี่ยขูดขูดขูดขูดขูดอย่างนี้
ทำความสะอาดให้มันดีแล้วก็เลาะเอาหนังหมูส่วนเกิดออกไป
จากนั้นก็นำหางหมูไปผ่ากลางแบะออกแบบนี้
แล้วก็หมักด้วยเครื่องปรุงสูตรเด็ดเป็นสูตรลับเลยนะ

เพื่อให้เครื่องหมักมันซึมเข้าไปในหางหมูจนทั่ว
จากนั้นก็นำเข้าไปในโอ่งอบใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
โอ้โหกรอบเกลียวเคี้ยวกรุบกรับอย่างที่บอกไป
จากนั้นนะครับพอหางหมูสุกแล้วก็หนังมันระเบิดฟูกรอบได้
ที่พอดีแล้วเนี่ยก็เอามาเสิร์ฟแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางเขาเอง
เรียกได้ว่าหอมละมุนกรอบนอกนุ่มใน
เพี้ยนเอบอกว่าจะทำขายวันละประมาณสี่สิบถึงห้าสิบหางนะ
ขายอยู่แถวไหนตลาดบึงพระใกล้กับร้านสะดวกซื้อ
โดยใช้ชื่อร้านว่าหางหมูอบโอ่งลุงเอ
ขายตั้งแต่บ่ายสามแล้วก็ไม่เกินหกโมงเย็นบอกเลยนะ

ราคาขายก็ไม่แพงนะขึ้นอยู่กับขนาดของหาง
ราคาเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ใครที่สนใจอยากริมลองก็ไปกันได้กับหางหมูอบองลุงเอ
ติดต่อได้หมายเลขโทรศัพท์นี่ผมขึ้นให้เลยนะครับ

สี่ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก สอง มี เฟซบุ๊ก ด้วยหางหมูอบโอ่งลุงเอ

อย่าปฏิเสธความจริงเลย

ไม่ใช่จะตลกรับประทานของเขาฟรี

ต้องชื่นชมเขาไปได้ดีมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ

ก็เป็นเพื่อนคุณชนะก็ขอสัก